ใช่แล้วค่ะ เอ้าคุณผู้ชมครับจะพาไปดูอาชีพนี้กันหน่อยเป็นอาชีพคนขายแฮมเบอร์เกอร์รถเข็นข้างทางนี่แหละ
เราไม่ต้องเดินหาตามห้างสรรพสินค้าแล้วใช่ไหมคะ
รถเข็นก็มี ตามข้างทางก็มีจะพาไปดูที่จังหวัดชุมพรไปให้กำลังใจเขากันหน่อยนะครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ จะสังเกตเห็นร้านทำแฮมเบอร์เกอร์ร้านเล็ก ๆ ร้านนี้นะคะ ที่เขาทำกันให้ดูแบบสดๆ
แถมราคายังย่อมเยาว์แล้วก็รสชาติอร่อยอีกด้วย
นั่นก็คือร้านของคุณน้ำมายุรีสหับดินค่ะ
กลายเป็นอีกหนึ่งร้านโดนใจที่หลายคนต้องปักหมุดไว้เลยล่ะค่ะ
สำหรับร้านแฮมเบอร์เกอร์บริเวณริมถนนกรมหลวงชุมพร

เจ้าของร้านคือคุณมะยุรีสหับดินอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวจังหวัดสตูล
เดินทางมาหาเงินในจังหวัดชุมพรด้วยการเป็นแม่ค้าขายแฮมเบอร์เกอร์
เปิดร้านได้ประมาณเดือนกว่าก็มีลูกค้ามากหน้าหลายตา
แวะเวียนเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย
ส่วนเมนูก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งเนื้อ ไก่ ไข่ดาว และไส้กรอก
ขายในราคาย่อมเยาว์เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทถึง สี่สิบ บาท
ส่วนใครอยากสั่งพิเศษเพิ่มชีสเพิ่มไข่
แม่ค้าก็จัดให้ในราคาพิเศษ
ให้ลูกค้าได้อร่อยจุใจกับเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่
เครื่องแน่นผักชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำ
บางคนก็เนื้อใส่ชีส
แล้วก็บางคนมีเบิ้ลเนื้อสองชิ้นพิเศษ
บางคนก็จะใส่ทุกอย่างทำเป็น ลูกโตค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนและวัยรุ่น
แต่สำหรับรุ่นใหญ่อย่างคุณลุงคนนี้
ก็ขอเป็นลูกค้าประจำร้านนี้ด้วยคน
เพราะติดใจในรสชาติที่ช่างทำได้อร่อยถูกปากสุดๆ
เพราะมีตาฮาร้านด้วยแล้วก็น่าจะสะอาด

แม่ลูกค้าการันตีความอร่อยขนาดนี้
ไม่แน่ต่อไปอาจได้เห็นร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ของคุณมยุรี
ขยายสาขาทั่วเมืองชุมพรก็ได้นะคะ
ให้คุณน้ามายุรีได้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปค่ะ

คือเบอร์เกอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าทีเด็ดของมันเนี่ยอยู่

ใช้เวลารอนิดนึงแต่รับประกันว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมคะไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันต่อเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูชาวบ้านในกำแพงเพชรเนี่ย
เขากำลังสืบสารแล้วก็อนุรักษ์อาชีพการทำมีด
เป็นช่างตีมีดที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย
ใกล้จะหายไปแล้วนะคะ เป็นมีดโบราณ

คือการตีมีดมันไม่ได้ง่ายนะคุณ
เราเคยดูในหนังเนาะสมัยก่อนนะคะ
ก็จะมีการตีมีดเวลาออกรบต่างนะคะ
นี่แหละคือภายในโรงตีมีดแบบโบราณของนายประจวบดีรัฐอายุเจ็ดสิบสองปี
ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยยั้งอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มีอุปกรณ์ตีมีดอยู่อย่างครบถ้วนเลยนะคะ
นายประจวบเล่าว่าประกอบอาชีพการตีมีดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว

ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องการที่ต้องใช้แรงมาก
แล้วก็ต้องอยู่กับความร้อนของเตาไฟค่ะ ที่สำคัญเนี่ยต้องมีใจรักในอาชีพนี้ด้วยนะคะ ซึ่งขั้นตอนการตีมี ถูกต้อง
เหล็กแหนบเป็นวัตถุดิบนำมาเผาไฟให้แดงแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ แล้วนำมีดไปใส่ด้ามไม้มงคล เช่นไม้ขนุนไม้มะยมหรือว่าไม้มะขามนั่นเอง อ่าฮะครับ
ก่อนนำไปใส่ปลอกให้สวยงามแล้วก็นำไปขายในราคาตั้งแต่ห้าร้อยบาท

ถูกต้องแต่ว่านี่ไงปัจจุบันมีลูกค้าสั่งทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดเยอะมาก
สั่งมีดกว่าพันเล่มเพื่อนำไปประกอบพิธีมงคลต่าง
ซึ่งมีดที่ผ่านพิธีกรรมจะมีราคาสูงกว่าเดิมถึงเท่าตัวเลยคุณ
ประมาณ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ

ใช่ก็นำไปบูชาบนหิ้งพระในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้นายประจวบยังบอกอีกด้วยว่า
ที่ประกอบอาชีพนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวในครอบครัว
จึงต้องสืบทอดวิชาความรู้การตีมีดจากพ่อ
ทำให้ปัจจุบันนะคะได้นำประสบการณ์ในการตีมีดที่สะสมมานาน
ประกอบอาชีพเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้รุ่นหลังเนี่ย
จนกลายเป็นอาชีพหลักแล้วก็มีรายได้จุนเจือครอบครัวแบบนี้
อีกทั้งยังเป็นความภาคภูมิใจค่ะที่สามารถสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน
ไม่ให้ศูนย์หายไปกับความเจริญทางเทคโนโลยีค่ะ
อาชีพแบบนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วในปัจจุบันนะคะ
แล้วก็หลายคนยังคงนับถือแล้วก็ยังคงบูชากันอยู่นะ
แต่ว่าคนที่จะทำมันต้องใจรักจริงเพราะมันต้องอยู่หน้าเตาไฟตลอด

ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่เวลาดีแบบนี้ทุกวันอาทิตย์
บ่ายสองจนถึงบ่ายสามสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ